ไปดูเรื่องของโชคลาภเรื่องของการทำความดีกันก่อน
วันนี้รวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตั้งแต่เนิ่นนะคะ
ไปดูเรื่องราวของเศรษฐีทำความดีด้วยการแจกไข่ไก่หมื่นห้าพันฟองให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ
นี่แหละค่ะก็ตั้งเต็นต์กันเป็นจริงเป็นจังแบบนี้
แล้วก็มีชาวบ้านนับร้อยคนพากันมาลงลงลงชื่อต่อแถวรับไข่ไก่ฟรีคนละสิบฟองนะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสาม ริมถนนนครศรีธรรมราชนพิตำ
เป็นบ้านของดรจิติปิเลี่ยนนักธุรกิจในอำเภอพรมคีรี
จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาตั้งเต็นต์แจกไข่ไก่ฟรีเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ
โดยจะแจกไข่ไข่ไข่ไก่ฟรีแบบนี้มากว่าสองเดือนตอนแรกเนี่ยเริ่มแจก หนึ่งพัน ฟอง
พอมีชาวบ้านมาขึ้นเรื่อยมามากขึ้นเรื่อยก็ขยับขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันฟอง
โดยดรจิตินี่เป็นชาวพรมคีรีค่ะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
แต่ก็ไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ขาดรายได้ในช่วงของการไม่ได้กรีดยาง
ก็เลยเอาล่ะคิดจะแจกไข่ไก่แบบนี้เป็นการคืนกำไรสู่สังคมก็อนุโมทนาด้วยกับ จิตใจที่ดีงาม แบบนี้นะคะ อืมดีจัง เลยนะ
ไปต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม โอ้โห
คราวนี้มากันเยอะแบบนี้ยังไม่ได้แจกก่อนจะแจกก็ต้องแก้บนก่อน
เพราะว่านี่คือความโชคดีของนายบัญญัติเดชจินดาอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะเป็นเจ้าของร้านขายพันไม้ผลในอำเภอสามพราน
ก็นำผลไม้เก้าอย่างได้แก่มะพร้าวส้มสับปะรดแอปเปิ้ลสาลี่ทับทิมกล้วยน้ำว้าองุ่นและลูกพลับ
จำนวนหนึ่งร้อยถาดมาถวายแก้บนพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสว่างอารมณ์
หลังจากที่มาบนบานขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองจากร้านเล็กเนี่ยก็ขยายเติบโตมาจนสามารถส่งออกพันไม้ไปต่างประเทศได้
ประสบความสำเร็จดังที่ขอก็เลยมาแก้บน นะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวถวายพระแล้วก็แจกจ่ายชาวบ้านกันไป โอ้ดีจังเลย
ก็ถือว่าได้บุญต่อเนื่องนะคะเอาล่ะปิดท้ายสำหรับคนที่อยากจะมีโชคมีลาภโชคดีแบบพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
ยังไงล่ะ นี่ใน เฟซบุ๊ก นี่เขาเพิ่งโพสต์เมื่อวานตอนเช้านะ ดูสิไปถ่ายรูปเจอกับสาวพันช์วรการ
ใช่ เนี่ยแล้วเอาจริงนะคุณพันธุ์ก็เป็นเป็นคนที่ดวงดีเรื่องของ
ถูกเหมือนกันถูกรางวัลเขาถูกบ่อยมากดิฉันเคยมาสัมภาษณ์เขาในรายการเรื่องเรื่องนี้ต้องขยายจริง
เคยสัมภาษณ์ทั้งสองคนพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาดูข่าวเห็นเลขไหนสวยมันก็จะเด้งมาเตะตา
เขาจะฝันวันใกล้ๆอยู่ดีๆ จะฝันเองแล้วก็ ถูกมาแบบบ่อยอะ เหรอ ค่ะ

แล้วก็บอกหมดเลยอยาก เออมาหมดเลยครับ ขึ้นขึ้นหน้านี้ค้างไว้นานๆหน่อยนะคะ
เผื่อคุณผู้ชมคนไหนกำลังรีบจดอยู่เผื่อจะได้จดทัน
ถ่ายรูปเลยดีกว่าคุณผู้ชมแล้วก็
เนี่ยอย่างที่พี่มนต์สิทธิ์บอกใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงนะ

นี่พี่มนต์สิทธิ์เขาก็มาไทยรัฐทีวีออกจะบ่อย

เดี๋ยวพอใกล้ดิฉันเจอเมื่อไหร่ดิฉันก็จะถามมาอีก

ผมฝันว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือทัศนัย เล่าสู่กันฟังเฉย
เออช่วงหลังเนี่ยเขาไม่ค่อย
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาบอกแล้วเลขมันเคลื่อนไปหนึ่งเลข
เคลื่อนตลอดเลย บวกลบเนี่ยอย่างอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เคลื่อนก็เลยเอาเป็นว่าขอเก็บเอาไว้
ขอเก็บผมขอพิสูจน์ครั้งนี้ก่อน

ฉันจะไปแอบดูว่าเขาซื้ออะไรจะตาม
ฝันเห็นหมดทั้งหกตัวตกใจมาก
จะไปแอบเปิดกระเป๋าคุณทัศนัยดูตอนที่คุณอ่านข่าวอยู่

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเล่าสู่กันฟังเป็นแบบสีสันไป